คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของการคัดแยกขยะบ้างดีกว่า
เมื่อกี้คุณรีไซเคิลให้ใช้ประโยชน์ได้
เราก็ต้องมีการคัดแยกขยะบ้านไหน

กับขยะเปียกนะครับแต่ที่นี่นะฮะพาคุณผู้ชมไปดูที่หน่วยงานภาครัฐ
แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จังหวัดมหาสารคาม
เขามีโครงการดีแบบนี้ให้ชาวบ้านได้นำไปใช้นะครับ
นี่แหละครับผู้มนวยการส่วนสิ่งแวดล้อม
สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดมหาสารคามนะครับ
นายธานีพันแสงพอได้ลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขปัญหาขยะ
ที่บ้านหัวช้างตำบลยางน้อยอำเภอโกสุมพิสัย
พบว่าองค์การบริหารส่วนตำบลยางน้อยได้สนับสนุนให้ชาวบ้านคัดแยกขยะนะ
โครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนในการคัดแยกขยะที่ต้นทาง
และการใช้ประโยชน์จากขยะอย่างรู้คุณค่าพัฒนาคุณภาพชีวิต
แยกที่ต้นทางก็คือที่บ้านของคุณนั่นแหละ
แยกขยะกันซะหน่อยไม่ใช่ทิ้งรวมกัน
เดี๋ยวให้หน่วยงานเข้าไปคัดแยกเองเขาก็เหนื่อยนะ
ต้องเอาของสิบบ้านร้อยบ้านพันบ้านมาคัดแยกนี่คุณ
แต่ถ้าคุณเริ่มต้นจากบ้านของตัวเองหน่วยงานเขาก็สบายแล้วนะครับ
โดยแยกขยะออกเป็นแบบนี้คุณที่บ้านคุณสองประเภทใช่ไหม

สี่ประเภทคือ หนึ่ง เศษขยะเศษอาหารที่เน่าเสียหายได้ย่อยสลายได้

ก็มีความชื้นส่งกลิ่นเหม็นก็ขยะเปียกนั่นแหละ ค่ะ
สามารถนำไปกำจัดได้และใช้ประโยชน์ในการทำปุ๋ยหมัก
ประเภทที่สองขยะทั่วไปที่ไม่สามารถนำไปรีไซเคิลได้
อย่างเช่นเศษกระจกคุณทำกระจกสองหน้าแต่คุณทิ้งที่ไหน
เศษแก้วเศษขวดแตกคุณทิ้งที่ไหน
แตกบ่อยเลยเพราะว่าส่องแล้วไม่สวยก็เลยทำลายให้หมด

เอาไปเป็นขยะทั่วไปนะครับแล้วประเภทพวกซองขนมเนี่ยนะฮะ
ประเภทที่สามขยะเป็นพิษคุณแยกไว้เลย
ขยะอันตรายอย่างเช่นอะไรถ่านไฟฉายหลอดไฟ
กระป๋องยาฆ่าแมลงกระป๋องสเปรย์ต่างเหล่านี้นะครับ
อุปกรณ์ไฟฟ้าถือว่าเป็นขยะอันตราย
และประเภทที่ สี่ ขยะรีไซเคิลได้เห็นนะคุณ
ประเภทแก้วพลาสติกกระดาษกระป๋องอลูมิเนียม
ที่สามารถนำไปขายเพื่อลดปริมาณขยะได้แยกเป็นสี่ถังเลยนะครับ ปัจจุบันการคัดแยกขยะของชาวบ้านหัวช้างกลายเป็นวัฒนธรรมชุมชนไปไปแล้วนะ แล้วก็เป็นต้นแบบสะท้อนให้เห็นถึงประโยชน์ของการคัดแยกทำให้ขณะนี้
สามารถคัดแยกขยะในครัวเรือนที่เกิดขึ้นต่อเนื่อง
ทำให้ปริมาณขยะในชุมชนของเขาลดลงกว่าร้อยละหก

เริ่มต้นมาจากที่บ้านของเรา
ค่ะคัดแยกขยะก็ทำให้คนที่จะรับงานต่อจากเรา

แต่ว่าปัญหาที่ประสบกับดิฉันก็คือทุกครั้งที่เจอคำว่าขยะทั่วไป อ่าฮะ

ฉันกายหน้าผากเอ๊ะนี่ฉันทิ้งถังไหนดีนะ
คำว่าขยะทั่วไปแปลว่าอะไร
มีมาบอกแล้วก็คือขยะที่ไม่สามารถนำไปรีไซเคิลใหม่ได้
คือขยะทั่วไปนะคะทิ้งให้

บางทีเราไม่รู้จะเลือกทิ้งตรงไหนนะครับ